คุณผู้ชมครับมาดูปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งกันหน่อยนะฮะตำรวจเองก็ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดมีการสับเปลี่ยนกำลังใหม่ในการเร่งล่าเสียแป้งครับแล้วก็มีการตรวจอย่างเข้มงวด
เพราะว่าหวั่นว่าจะมีคนลักลอบส่งเสบียงให้กับเสียแป้งเพื่อทำการหลบหนีการจับกลุ่มด้วย
เมื่อเช้าเก้าโมงครับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังกว่ายี่สิบนาย
พร้อมกับรถจักรยานยนต์นำเสบียงอาหารแล้วก็อุปกรณ์เดินป่าพร้อมอาวุธครบมือครับ
ขึ้นไปสลับสับเปลี่ยนกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์หลังจากที่ชุดเดิมนะครับ
นอนค้างคืนบนเทือกเขาบรรทัศน์มาแล้วสองคืน
โดยชุดปฏิบัติการชุดนี้จะขึ้นไปปฏิบัติการแล้วก็พักค้างคืนอีกสองคืนเช่นเดียวกัน
โดยขี่รถจักรยานยนต์จากน้ำตกโตนตกนะฮะไปตามเส้นทางเทือกเขาระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโล
แล้วก็จะมีการนำรถจักรยายนไปจอดไว้ในพื้นที่บ้านตระ
ซึ่งเป็นจุดใกล้กันกับบ้านของนายกพริกแล้วก็เดินเท้าต่อ
ไปยังควนหินกองประมาณ สามถึงสี่ กิโลด้วยกัน

โดยหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษชุดศรีตรังบอกว่ากำลังตอนนี้เนี่ย
นี้มีการนำเสบียงกับอุปกรณ์เดินป่าเข้าไป

อีกทั้งในการปฏิบัติการในวันนี้คาดว่าจะมีอุปสรรค
เพราะว่าฝนตกในพื้นที่ค่อนข้างนานสามชั่วโมง
ก็จะชุ่มกระแฉะหน่อยนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาด้วย

ซึ่งหากว่าวันนี้มีฝนตกหนักมาอีก
ก็น่าจะเป็นอุปสรรคในการทำงานพอสมควร
มีเกี่ยวกับการเดินทางครับ เส้นเส้นทางมันจะลำบากหน่อย ครับต้องใช้ความระมัดระวัง ครับ ค่ะ ค่ะ แล้วการกินกันอยู่ข้างบนนี่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็ตามสภาพอะครับมันก็ต้องมีแบบไอ้ หุงหานะมีหม้อสนามมีอะไรก็ตามสภาพอะครับเพราะช่วงนี้ก็ฝนฝนจะตก
ส่วนมากจะตกช่วงเย็นๆช่วงบ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวก็จะต้องรีบขึ้นไปก่อน ก่อนก่อนที่ฝนจะตกเพราะเดี๋ยวมันก็เป็นอุปสรรคในการเดินทาง
อีกฝากฝั่งหนึ่งตำรวจภูทรหนองเอื้องนะฮะ
เมื่อเช้าเองก็มีการนำท่านนำโดยท่านพันธุ์ตำรวจเอกชาตรีรัตนคตนะครับ
ท่านภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านหนองเอื้องนะฮะ
ก็นำกำลังไปตั้งจุดตรวจสกัด
เพื่อคัดกรองชาวบ้านนะฮะทั้งในพื้นที่บ้านตระ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในการจะขึ้นลงเขาบรรทัศน์

ดูซิกระโปรงกระเป๋ามีทงมีถุงอะไร
มีการตั้งจุดวางกำลังตรงที่บริเวณทางขึ้นแล้วก็ทางลงที่บริเวณน้ำตกตนตกด้วย
ทีนี้เนี่ยตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
เมื่อเช้าก็โดยทางด้านของกองกำกับการหกเนี่ย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมาน
มีการนำหมายสารจังหวัดพัทธลุงไปตรวจคนที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
เพื่อเป็นการตรวจค้นหาหลักฐานพยานที่เกี่ยวข้อง
หลังสืบทราบมาว่านายกนะฮะนายกพงศ์เนี่ย
เจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเสียแป้ง
ได้ให้ความช่วยเหลือกับเสียแป้งในการหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
และจากการเข้าไปตรวจค้นก็สามารถไปยึดโทรศัพท์มือถือได้สองเครื่อง
ตำรวจเองก็จะนำไปตรวจสอบหาข้อมูลว่าเชื่อมโยงกับใคร

มีข้อมูลการโทรเข้าโทรออกไปหาใครบ้าง
นอกจากนี้ก็ยังได้มีการเชิญตัว นะฮะทางด้านของนายกพงศ์เนี่ยนะฮะไปที่สภ.เมืองพัทลุงด้วย
เพื่อไปแจ้งข้อเก่าหาแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
เรื่องของการช่วยเหลือการหลบหนีให้กับผู้ต้องหา
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดในการไล่ล่าจับกลุ่มเสียแป้งนะครับ